เราซื้อเราเช่าเราหาเราปลูกของเราตามใจนะครับ
เพราะว่าบ้านเป็นสิ่งที่ให้ความอบอุ่นนะครับ
พร้อมล้วงลึกกุญแจสู่ความสำเร็จในการดำเนินชีวิต
ติดตามในถอดสูตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคมนี้